แต่ว่าคดีนี้มีความคืบหน้าค่ะจับคนร้ายได้แล้วสดสดร้อนคืนนี้เลยนะคะ
เหตุการณ์ที่อุทัยธานีพี่ชายฆ่าน้องชายแท้อย่างโหดเยี่ยม
คือยิงใส่เอามีดตัดหัวแล้วเอาหัวไปทิ้งน้ำอะค่ะครับ
พี่ชายเนี่ยหนีไปเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบแปดสิงหาคม
จับตัวได้แล้วนะคะคุณวิมลวันธรรมพักดีทีมข่าวของเราอยู่ที่สพบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
และตอนนี้ผู้ต้องหาก็อยู่ที่โรงพักแล้วด้วยติดตามความคืบหน้าจากคุณวิมลวันได้เลยค่ะ
นายโจรเฉาะหรือว่านายอนุชาได้ถูกจับกุมได้เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา

สถานีตำรวจภูธรบ้านไร่รวมไปถึงชุดสืบสวนของจังหวัดอุทัยธานีนะคะ
ที่ร่วมกันจับกลุ่ม ถูกนำตัวมาที่สภ.บ้านไร่ในขณะนี้
แล้วอยู่ระหว่างการสอบปากคำนะคะซึ่งนายอนุชาได้มีการบอกกับทีมข่าว
ที่รอทำข่าวอยู่ที่สภ.บ้านไร่บอกว่าที่ทำลงไปนั้นเป็นเพราะกดดัน
ไปดูบรรยากาศในขณะที่มีการควบคุมตัวนายอนุชามาที่โรงพักบ้านไร่ค่ะ
เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมานะคะตำรวจชุดสืบสวนสภ.บ้านไร่
รวมไปถึงชุดสืบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานี
ได้มีการคุมตัวนายอนุชากระแหน่
ผู้ต้องหาตามไหมจับศาลจังหวัดอุทัยธานี
คดีฆ่าผู้อื่นและพกพาอาวุธปืน
หลังจากที่เขาได้ก่อเหตุใช้ปืนลูกซองยิงนายอนุวัฒน์กระแน

จากนั้นก็ใช้มีดค่ะตัดศีรษะนายอนุวัฒน์แล้วนำไปโยนทิ้งไม่ไกลจากศพมากนัก
เหตุเกิดเมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา
บริเวณไร่มันภายในหมู่บ้านอีบ้านอีสายตำบลแก่นมะกรูดอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
หลังจากที่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะทางชุดจับกลุ่มได้มีการปูพรมค้นหานายอนุวัฒน์
บริเวณห้วยอีมาศนานกว่าสี่ชั่วโมงแต่ก็ไม่พบตัว
ขณะที่กำลังจะถอนกำลังค่ะตำรวจสังเกตเห็นว่านายอนุชา
กลับมาที่กระท่อมในไร่ที่เกิดเหตุและกำลังจะลงไปอาบน้ำในบ่อ
จึงอาศัยจังหวะนั้นเข้าจับกลุ่มตัวโดยที่นายอนุชายังไม่ทันตั้งตัวที่จะมีการขัดขืน
ส่วนนายอนุชาซึ่งถูกจับได้ด้วยอาการที่ยังลักษณะเหมือนคนมึนเมานะคะ
ก็บอกว่าเขาทำลงไปเนี่ยเพราะความกดดันแล้วก็ความโกรธแค้น
ที่ถูกน้องชายรังแก่แล้วก็ทำร้ายร่างกายมาตลอดหลายปี
โดยใช้อาวุธปืนลูกซองยิงที่ด้านหลังของนายอนุวัฒน์จึงทำให้
แล้วจึงมีการใช้มีดเนี่ยไปตัดที่ศีรษะ
เขาบอกว่าย้อนกลับไปก็คงจะไม่ทำค่ะ
ไปฟังเสียงของนายอนุชารวมไปถึงตำรวจชุดจับกุมในคดีนี้ด้วยค่ะ
เข้าบ้านโพเพจะมืดแล้วมืดแล้วล่ะ
ตอนที่โจรถอดทำเนี่ยคือยิงก่อนไหม

แน่จริงมันก็ยิงกูดิครับอืม

แค้นเพราะว่า ดูหน้าผมดิ หัวผมดิ แขนผมนี่มันฟัน

ปีหรือว่าโดนโดนนานยัง
เป็นเรื่องมรดกที่ดินด้วยป่ะที่ทะเลาะกันอะ นิดหน่อยครับ มัน
คิดจะเอาขนมมั้ง ย้อน
ย้อนไปได้เราก็จะทำหรือยังไง

อืมอืม ที่เดินมามอบตัวด้วยตัวเองเลย อืม ก็คิดอยู่ ครับ

อยากขอโทษคนในครอบครัวไหมครับ คนในครอบครัวก็

มืดแล้วล่ะแล้วก็เข้าไปอาบน้ำที่ที่สระข้างล่าง
อืม สระที่เราเดินผ่าน อ่า

เขาต่อสู้ไหมคะขัดขืนไหม ไม่

ทีมข่าวได้พูดคุยกับพันตำรวจเอกสุรศักดิ์สิงห์ไกร
ซึ่งเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจนครตำรวจภูธรบ้านไร่
ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าในพรุ่งนี้เวลาเก้านาฬิกาค่ะ
ตำรวจก็เตรียมที่จะมีการแถลงข่าวเพื่อปิดคดีนี้นะคะ
ก่อนที่จะนำตัวนายอนุชาเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุต่อไปค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าในขณะนี้นะคะ บริเวณด้านหลังของดิฉันนั้น
ก็เป็นครอบครัวของนายอนุชารวมไปถึงเป็นครอบครัวของนายอนุวัฒน์
ที่มีการมาที่สถานีตำรวจภูธรบ้านไร่นะคะ
เพื่อที่จะมาเยี่ยมรวมไปถึงนำอาหารเย็นมาให้นะคะ
แต่ว่าตัวของนายอนุชาเองนั้นทานข้าวไปเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ
แล้วก็ในขณะนี้นะคะอยู่ระหว่างการสอบปากคำ
ภายในห้องของศูนย์ปฏิบัติการงานสืบสวนของสถานีตำรวจภูธรบ้านไร่
ก่อนที่ในวันพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในเวลา เก้านาฬิกาค่ะ
วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณวิมลวันด้วยนะคะนี่ค่ะสุดท้ายก็ถูกรวบตัวเอาไว้ได้นะคะ
หลังจากที่หลบหนีอยู่เข้าไปในพื้นที่ป่าพื้นที่ไร่อะไรแถวนั้น
หลบอยู่ที่กระท่อมของตัวเองอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็หนีต่อ
คือวันนี้ความจริงเขาก็หากันทั้งวันนะฮะท่านผู้ชมครับพี่สาวของนายอนุชา
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาแล้วก็นายอนุวัฒน์ที่เป็นผู้ตายเนี่ย
วันนี้ก็ไปพบตำรวจสภบ้านไร่นะครับไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมตั้งแต่เช้านะฮะ
คือทางพี่สาวเนี่ยบอกว่าโกรธน้องชายมากนะครับ ที่ไปฆ่าน้องชายคนเล็กได้ลงคอ
เป็นน้องชายทั้งคู่ บอกว่าความรู้สึกของคนที่เป็นแม่เนี่ยตอนนี้
ก็เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับพี่สาวของนายอนุชาผู้ต้องหา
ตอนนั้นยังจับไม่ได้นะฮะเมื่อเช้าที่ไปให้ข้อมูลกับตำรวจเนี่ย
บอกว่านายอนุชาเนี่ยเคยถูกจับเข้าเรือนจำมาแล้วนะครับ
เคยติดคุกมาแล้วคดีอาวุธปืนเมื่อปีที่แล้วติดคุกอยู่สองสามเดือน
พ้นโทษออกมานี่ตอนนี้ก็กังวลมากตอนนี้เมื่อเช้านะที่เราคุยด้วยนะ
เพราะว่านายอนุชาเนี่ยเคยขู่ไว้ว่าจะไม่ยอมเข้าคุกอีก
เนี่ยพอมาก่อเหตุฆ่าน้องชายคนเล็กของบ้านเนี่ย
ก็เลยไม่รู้ว่าที่ตำรวจยังตามไม่เจอเนี่ยถ้าไปเจอขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
อยากค่ะ ดีกว่าเขาไปสู้กันเองเนอะ ถ้าถ้าตำรวจเข้าไปแล้วเขายิงสวนอะ
สภาพหนูก็ไม่อยากจะคิดยังไงเขาก็น้องหนูหนูก็อยากให้เขามา
ยังคงยืนยันว่าอยากให้มอบตัว ใช่ต่อให้เขาติดคุกเราก็ยังได้เห็นหน้าเขา
ถามว่าโมโหไหมโกรธไหมโกรธแต่นะตอนนี้ก็คือ คนที่เสียไปแล้วก็คือเนาะเขาก็ไปแล้ว
เพราะว่าเรารู้ว่าน้องเราเป็นคนใจร้อนถ้าเหมือนเขาระแวงแล้วถ้ายิงมา
ยังไงเขาก็ต้องเนาะ เข้าใจก็คือแบบพี่น้องทุกคนตอนนี้ก็คือ เข้าใจเจ้าหน้าที่
ทำใจไว้แล้วล่ะค่ะ ว่าผลมันจะออกมายังไงก็ ถามว่าเสียใจไหมก็ธรรมดาเนาะ
ยังไงกับพี่น้อง แต่ก็อยากให้เขามอบตัว
เมื่อวานตามหากันทั้งวันไม่เจอนะครับวันนี้ย้อนไปดูปฏิบัติการเมื่อช่วงสายเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
สพบ้านไร่ไปกับชุดสืบสวนของอุทัยธานีนะครับ
ทหารด้วยนะครับจากค่ายจีรประวัตินะครับ
แล้วก็ป่าไม้จังหวัดอุทัยธานีด้วยแบ่งกำลังเป็นสองชุดนะฮะ
วันนี้ปูพรมค้นหาทั้งขึ้นเขาแก่งมะกรูดแล้วก็ไปลำห้วยอีบาดนะฮะ
จุดที่คาดว่านายอนุชากระแหน่ผู้ที่ก่อเหตุ
ฆ่านายอนุวัฒน์ที่เป็นน้องชายเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไปเนี่ยจะไปซ่อนตัวอยู่นะครับ
ก็พยายามออกตามหาหลายจุดด้วยกันกำชับให้ระวังตัวกัน
เนื่องจากคนร้ายมีอาวุธปืนด้วย เป็นปืนลูกซองนะครับ ค่ะ
แล้วกระสุนเนี่ยคาดว่ามีอยู่สี่สิบกว่านัดนะครับ
ฆ่าตัดคอน้องชายนะแล้วก็เชี่ยวชาญการเดินป่าด้วยนะครับ
ก็หากันทั้งวันนะฮะวันนี้เดินเท้าติดตามหานะครับ
คือเอาน้าชายของนายอนุชาที่เขาสนิทแล้วก็คุยกันรู้เรื่อง
ให้เดินนำหน้าไปฮะเดินนำทีมเจ้าหน้าที่ล่วงหน้าสักสิบนาที
แล้วก็ถืออาหารถือน้ำถือเหล้าขาวไว้ด้วย เผื่อเจอ
แล้วมีน้ำขวดหนึ่งผสมยานอนหลับด้วยนะครับนี่เป็นแผนที่เจ้าหน้าที่วางเอาไว้นะครับ
แต่ก่อนหน้านี้เมื่อวันก่อนเนี่ยเขาเคยให้น้าเนี่ยเอาไปให้แล้ว
กำนันพยายามพูดคุยแล้วแต่นายอนุชาก็ไม่ยอม
ไม่ยอมดื่มน้ำไม่ยอมกินข้าวที่เอาไปให้ กลัวว่าจะถูกวางยานอนหลับเนี่ยนะฮะ
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ สุดท้ายเมื่อเช้านี้ไม่เจอนะ
เดินลัดเลาะหากันตอนสิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีเนี่ย
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราที่ติดตามทีมค้นหาเข้าไปด้วยเนี่ย
ได้ยินเสียงวิทยุสื่อสารของเจ้าหน้าที่ บอกว่าพบตัวเป้าหมายแล้ว ค่ะ
ขอให้วศูนย์ศูนย์วศูนย์ศูนย์คือรอคำสั่ง
เนี่ยฮะทั้งชุดจับกลุ่ม ทั้งนักข่าวที่ไปก็ต้องรอกันอยู่ที่ริมห้วยอิมาดนะ
เพราะว่านายอนุชาเนี่ยหลังจากที่น้าเขาไปเจอเนี่ย
กินอาหารกับดื่มน้ำไปแล้วนะที่มีคนเอาไปให้
แต่ไม่หลับฮะไม่หลับตามที่คิดไว้หนีต่อครับ
ก็เลยต้องเดินหากันอีกนะครับหากันไปต่อสุดท้ายก็ไปเจอตัวตอนค่ำ
ค่ะ นี่แล้วก็อย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ที่คุณวิมลวันรายงานสดเข้ามานะฮะ เขาก็รับสารภาพสิ่งต่างๆที่ทำลงไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้รอการทำแผนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ใช่ค่ะโอ้โหตอนแรกนี่กว่าจะจับได้นะคะ
มีอาวุธติดตัวด้วยเชี่ยวชาญเรื่องการเดินป่าด้วยเคยเป็นพรานป่าอะไรด้วย